คุณผู้ชมครับพัทยาถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยนะครับ
แต่ละปีนั้นจะมีเม็ดเงินสะพัดภายในเมืองพัทยาเนี่ยนับแสนล้านบาทครับ
แต่ว่าในช่วงนี้ในปีนี้รู้สึกว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวที่พัทยานั้น
จะซบเซาและจำนวนนักท่องเที่ยวนั้นลดน้อยถอยลงไป
สาเหตุเป็นเพราะอะไรติดตามปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ได้
พร้อมกันกับรายงานโดยคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
แม้จะเพิ่งผ่านพ้นเหตุการณ์อุ้มฆ่านักธุรกิจชาวออสเตรเลีย
ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองพัทยา
ซึ่งต่อมาตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้าย

แต่พัทยาก็ยังคงเป็นเมืองในฝันของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่ตั้งใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว
และพักผ่อนในประเทศไทย And what do you like most in Pattaya? What do you like more? People.
เมืองพัทยาแต่เดิมนั้นเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็ก
ที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลนาเกลือ

ทำให้ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติจนทำให้ถูก
ยกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับสามของประเทศไทยที่

เก็ต แม้ว่าพัทยานะคะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความผสมผสานทั้งชีวิตคนกลางคืน รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะ จนเป็นมนต์เสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาที่นี่ แต่ว่าในมุมของผู้ประกอบการค่ะก็ยอมรับค่ะว่าการท่องเที่ยวของ
ผู้ประกอบการเตียงผ้าใบริมหาดพัทยายอมรับว่า
แม้จะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้ว
แต่จำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติปีนี้ลดน้อยลงมาก
ทำให้มีผลกระทบกับรายได้
จากข้อมูลการท่องเที่ยวเมืองพัทยาพบว่า
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในพัทยา

รัสเซีย หนึ่งล้านแปดแสนคน

คน ตะวันออกกลาง สี่แสน คน เยอรมัน สามแสน คน และอินเดีย สองแสนเก้าหมื่น คน
ขณะที่นักท่องเที่ยวคนไทยเดินทางมาเที่ยวพัทยาไม่ต่ำกว่า สองล้านแปดแสน คน
แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวน้อยลง
ขณะที่คนไทยหันมาเที่ยวพัทยามากขึ้น
โดยนักท่องเที่ยวชาวจีนกลายเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของพัทยา
แทนที่ชาวรัสเซียที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจในประเทศ
และปัญหาค่าเงินรูเบิลที่อ่อนค่าลง
ผู้ประกอบการยอมรับว่าแม้ปัญหาเศรษฐกิจจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ส่งผลกระทบต่อจำนวนของนักท่องเที่ยวในพัทยา
แต่สิ่งสำคัญอีกด้านหนึ่งคือการสร้างความเชื่อมั่น
ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับนักท่องเที่ยว
ซึ่งผู้ประกอบการทุกฝ่ายพร้อมให้ความร่วมมือในการสอดส่องดูแล
เพื่อให้พัทยายังคงเป็นเมืองท่องเที่ยวน่าอยู่
และเป็นเมืองในฝันของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติต่อไป
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน